มาที่โรงแรมบันยันทรีนะครับอีกสักครู่นะครับ
เพราะว่าไทยรัฐทีวีจะได้รับหน้าที่จัดการแข่งขัน
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ

มอบสิทธิ์เลือกให้กับทางไทยรัฐทีวี

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมระยะเวลา สี่ ปี

ทั้งกีฬาฟุตบอลฟุตซอล
และก็ฟุตบอลชายหาดทั้งชายและหญิงนะครับ
โดยสำหรับทัวร์นาเมนต์สำคัญในปีนี้

ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่ สี่สิบห้า

ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
รอบคัดเลือกของชุด ยู ยี่สิบ
ปี สิบเก้า ปี และก็ สิบหก ปีครับ การ แข่งขัน ได้ถูกการ ถ่ายทำเองโดยทีม การถ่าย ทำอย่างมืออาชีพคือไทยรัฐ ทีวี สำหรับ รายการแรกนะครับ ที่ทางไทยรัฐทีวีจะ ประเดิมถ่ายทอดสดการ แข่งขันนะครับ นั่นคือ การแข่งขัน ฟุตบอลชิง แชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ สาม ปีนะครับ ซึ่งท่าน ผู้ชมนะครับสามารถ ติดตามรายละเอียด ทุกแง่ทุกมุมของ การถ่ายทอดสดได้ นะครับใน ช่วงต่อ ไปของ ไทยรัฐ ทีวีครับ เกริกชัยคุณ โทข่าว ไทยรัฐทีวีรายงาน ครับ นะครับ และในช่วง นี้ ครับเรามา เกมจะมันได้การ ถ่ายทอด จะดี แน่นอนถ่ายทอดดีเกมจะมันได้ก็ต้องอยู่ที่ โค้ช เรา ทั้ง สามรุ่น